นี้ผู้โชคดีทองล้านมาอยู่กับเราแล้ว
เผื่อจะได้ถามไงวันนี้เราก็ถามกว้างเอาไว้นะว่า
ถ้ามีเงินล้านจะทำยังไงให้หมดในวันเดียว
วันนี้ต้อนรับผู้โชคดีเลยครับ

ต้องบางวันก็ต้องหยิก ตัวเอง ว่า จริงหรือเปล่า ครับ เอาคุณชนะช่วยหยิกคุณ พี่ เออแต่นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่ความฝันเมื่อกี้แอบ ครับ

ยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นผู้โชคดีทองล้านแล้วไม่คิด
ว่าเขาจะแจกจริงด้วย คือพี่เขาบอกว่าคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพ เออจริงงั้นย้อนย้อนไปวันนั้นหน่อย วันที่แบบ ยังไงพี่
แค่นี้ก็ก็เยอะแล้วนะครับ ครับ โอ้โห หวังน้อยแต่ได้เยอะ นี่ไง มันก็เลยแบบตกใจ จริง
ใช่ครับ ช็อกไปเลยนะคะ แต่ว่าเอาล่ะเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือเรื่องจริง นี่คือเหตุการณ์จริง
แล้วหลังจากนั้นทีมคาราวานเขาก็ไปแจ้งข่าวที่ถึงที่เลยใช่ไหม นี่ไง ตามภาพ นี้เลย ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ชัวร์แล้วทีเนี้ย มั่นใจแล้วเราได้แน่ เออ
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายคุณพี่อยู่ เอออยู่ที่ไหนครับ จังหวัดเชียงรายครับ
แม่ครับครับแล้วก็ หลานครับอยู่กับคุณแม่ ทราบว่าคุณแม่ไม่สบายด้วยเหรอ

เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ต้องรักษาอะไรยังไง
เป็นความดันหนาว สั่นตัวร้อน อืม

วันที่เราโทรไปแจ้งว่าพี่เป็นผู้โชคดี

ป่วยด้วยครับครับคุณแม่อ๋อ คุณบี้หยุดอยู่กับคุณแม่พอดีวันนั้น

จะเอาไปทำอะไรบ้างกับหนึ่งล้านบาท

ปิดหนี้บัตรบัตรที่ที่ที่เป็นหนี้อยู่ครับแล้วก็อะ

มอเตอร์ไซค์ที่ผมขับไรเดอร์อยู่ครับ

เป็นทุนสำรองชีวิตแล้วก็ให้คุณแม่ด้วยครับ

ตอนนั้นที่ถามก็คือว่าตอนโควิดเนี่ยตกงาน

ก็เลยมาขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารรายเดอร์

เพราะว่าเราไม่เราไม่ไม่มีเงินไปซื้อสดอะครับผม ค่ะ

ก็เรียกว่าได้ทองล้านนี่มาพลิกชีวิตเลยจริงนะคะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคาราบาลไหมคะ?
ก็ต้องอย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณคาราบาวแดงนะครับที่
เขาเรียกอะไรเปิดโอกาสให้คนที่ อยากพลิกชีวิตนะครับ
แล้วก็ เขาเรียกอะไรฮะ ได้ได้ได้ได้ต่อยอดชีวิตแบบหลาย ๆ อย่างนะฮะครับ อืม

ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าว่าจะแจกจริงหรือเปล่านะฮะ
คือหลายคนเขามองว่าเฮ้ยเราแจกจริงหรือเปล่าเราเมคขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ยบอกเลย บอกไปเลยว่า
พอมาได้จริงๆก็แบบผมรู้สึกแบบดีใจตื่นเต้นนะครับ

ตื่นเต้นเหมือนอยากจะพูดภาษาเหนือเลย
พูดเลยพูดเลยพูดเลยจัดไปอู้อู้กำเมือง

อยากจะพูดว่าก็ ให้ก็ ให้

แล้วก็ ฝาบดีเอาทิ้งบดีเอาขว้างนะครับก็

ถ้าเกิดว่าฝาคาราบาลแดงเนี่ยเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ด้วยลายมือนะคะแล้วก็ฟับพับใส่ใต้ฝา

ใช่แล้วค่ะ ทำให้ถูกกติกากันนะพี่น้องครับ
ค่ะวันนี้ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะกับคุณอภิวัตโตพิทักษ์

ใครที่ดูอยู่ตอนนี้บอกเลยไปส่งด้วย